วันนี้ค่ะช่วงสายมีคุณแม่ของหญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีผู้เสียชีวิต
เขามาร้องกับสื่อมวลชนอยากจะให้สื่อช่วยตามเรื่องนี้ให้หน่อย
คุณแม่บอกว่าลูกสาววัยยี่สิบห้าปีคนนี้นะคะชื่อว่าคุณปูเป้
ไปกินกุ้งเต้นก็จะเป็นกุ้งตัวเล็กกินดิบเลยแล้วเอามายำอย่างนี้ค่ะ
พอกินแล้วเนี่ยเกิดอาการแพ้ปากบวมหน้าบวมเลยนะคะ
ก็พาไปโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแถวรังสิต
พอพาไปถึงเนี่ยโรงพยาบาลบอกว่าขอตรวจสอบเรื่องของสิทธิ์ประกันสังคมก่อน
ก็ตรวจสอบก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งทางครอบครัวก็บอกว่าไม่เป็นไร
ขอสำรองจ่ายเงินเองได้ แต่พอระหว่างนั้นเนี่ยค่ะ อืม
อาการของคุณปูเป้เนี่ยอาการหนักดิ้นทุรนทุรายเลยนะคะ
คุณหมอก็ฉีดยาให้สองเข็มหลังจากนั้นไปฉีดอีกเข็มหนึ่ง
ที่สามทีเนี้ยเสียชีวิตอ๋อเหรอฮะคุณแม่เลยบอกว่าเอ๊ะ
สงสัยติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาว
แค่อาการแพ้หลังจากกินกุ้งเต้น มันถึงขั้นเสียชีวิตเลยเหรอ
แล้วยาที่ฉีดสามเข็มมันเป็นลักษณะไหนยังไง
คุณแม่บุญยืนจันเจิมอายุห้าสิบปีค่ะ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนเพราะว่าติดใจสงสัย
กรณีลูกสาวอายุ ยี่สิบห้า ปีหรือว่าคุณปูเป้เนี่ยนะคะเสียชีวิต
เพราะว่าสิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาไปซื้อกุ้งเต้นมากิน
แพ้ปากบวมหน้าบวมแล้วก็อาเจียน
ก่อนหน้านี้กินยาแก้แพ้ไป
พอเวลาประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่มอาการดีขึ้นเข้านอน
เช้าวันต่อมาสิบแปดสิงหาคมปากบวม
ก็เลยให้ลูกไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแถวรังสิต
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปพร้อมกับน้องสาวซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้อง

แต่ทางโรงพยาบาลตรวจสอบไม่พบสิทธิ์การรักษา
ทางครอบครัวก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่ายค่ารักษาพยาบาลเอง จากนั้นนะคะก็รออยู่สักประมาณ สามถึงห้า นาทีอะค่ะ แม่บอกว่าเห็นหมอกับพยาบาลเนี่ยไปเข็นเครื่องช่วยหายใจมา แม่บอกไม่คิดเลยนะว่าเข็นเครื่องมือมาเพื่อจะช่วยชีวิตลูกสาวของแม่ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าอาการเนี่ยทุครับ รนทุราย ชักดิ้นไปดิ้นมาไม่ได้สติอะค่ะ แล้วก็เข็นไปห้อง ไอ ซี ยู คุณแม่บอกว่าตอนนั้นโอ้โหตกใจมากไม่รู้ว่าเกิดอะไร อืม
ก็เลยฉีดยาเข็มที่สาม แต่พอเข็มที่สามแล้วเนี่ยเสียชีวิตนะคะคุณหมอบอกว่ายาเข็มที่สามเป็นยากระตุ้นหัวใจเพราะว่าตัวลูกสาวของคุณแม่เนี่ยความดันต่ำมากแม่ก็เลยบอกว่าแม่ติดใจสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวอะค่ะก็ไปร้องเรียนกับหลายหน่วยงานนะคะทั้งหน่วยงานเอกชนหน่วยงานราชการเช่นศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
ปทุมธานีกระทรวงสาธารณสุขไปร้องเรียนเอาไว้อะว่าติดใจสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวแต่เรื่องก็เงียบไปอะค่ะ อืม พอสักพักหนึ่งแม่ก็เปิดประตูเข้าไปดู เขากำลังปั๊มหัวใจลูกแม่ใหญ่เลย ลูกแม่ ดิ้น ดิ้นดิ้นเหมือนปลาโดนทุบหัว
พอหลังจากนั้น พอหลังจากนั้นประมาณ ครึ่งชั่วโมงเขาก็เข็นลูกแม่เข้าไปห้องไอซียู ขึ้นไปชั้นบนชั้นสอง แต่แม่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกแม่หมอที่เรียก ตรวจลูกแม่เขา ให้แม่ เรียกแม่ไปบอกบอกว่าคนไข้มีภาวะหัวใจโต หัวใจล้มเหลว
น้ำท่วมปอด เนี่ยค่ะแม่ก็เลยบอกสงสัยอะฉีดยาไปสองเข็ม
ครับ คุณแม่บอกว่าหลังลูกสาวเสียชีวิตก็ส่งไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
คุณหมอระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าระบบไหลเวียนโลหิต

ก็เลยนำหลักฐานเหล่านี้ไปแจ้งความที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
คุณแม่บอกว่าลูกสาวเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ

แล้วก็มีลูกสาววัยห้าขวบที่ต้องดูแลด้วย
ทำให้ตอนนี้กระทบเรื่องของค่าใช้จ่ายในบ้าน
แล้วก็ลูกสาวที่แม่เสียชีวิตไปเนี่ยก็ถามหาแม่ทุกวัน

โดยงานที่รับผิดชอบมาช่วยเหลือดูแลหน่อย
แล้วก็ช่วยพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงให้ด้วย
คือที่ติดใจก็คือเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็เรื่องของยาที่ฉีดไปสามเข็มใช่ไหม
คือเรื่องของการส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเนี่ย
ในช่วงแรกถ้าฟังจากที่คุณแม่เล่านะ
อาการก็อาจจะไม่ได้ฉุกเฉินถึงขั้นแบบเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ต้องรับอะไรพวกนี้แต่ก็คุยกันเรื่องสิทธิ์ตามประกันสังคม

เพียงแต่ว่ารักษายังไง
แล้วเขาตายตรงนี้ต้องชี้แจงกับเขาให้ชัดว่า
ลูกสาวเขาเสียชีวิตเพราะอะไร